อะดูค่ะดูอะคุณอ่านเลยค่ะเป็นไงคะ ช็อต feel ทำไมฮะ ช็อต
คาถาบังตาจอมขมังหนีตำรวจ เขาพยายามจะร่ายคาถาค่ะ
เชอรี่ แล้วคาถานั้นเป็นคาถาพรางตา พรางตาตำรวจ เออ อุ้ยบทอะไร
ไม่ให้ตำรวจเห็น แล้วจะได้จับตัวเขาไม่ได้แล้วตัวเองก็ไปซ่อน
อยู่ในบ่อซีเมนต์ เป็นน้ำที่ควายกิน เขาบอกว่าไปขโมยน้ำของควายกินด้วย อืม อืม

ส่งไปเอาไปคุณเดี๋ยวตำรวจมา
ยามูติ
ติอะไร นี่เอาจริงคุณผู้ชมเคยเห็นแต่มุกตลกนะเวลา
ตลกเขาเล่นกันพุทธังบังตา
สังคังบังตา

ตอนนี้คุณผู้ชมไม่เห็นเชอรี่แล้วนะเชอรี่หายไป
แล้วนะ จริงเหรอ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ค่ะ อันนั้นก็คุณไม่ใช่จอมขมังเวท อยู่นี่เห็นไหมคะ ยังอยู่นะมนต์นี่ไม่ได้ผลฮะ
อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นจอมขมังเวศ

คุณตำรวจมาหน่อยมาหน่อย

จอมขมังเวทของขึ้น
ยายายาเดี๋ยวตำรวจมาตอนจบ

เขาบอกว่าเกิดขึ้นเช้า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เอาออกมาเต๋าออกมาได้ไหม

หลังจากนั้นเต๋าตัดสินใจลงไปแช่
อยู่ในไอ้บ่อซีเมนแล้วก็เลยท่องคาถาสู้กับตำรวจหวังไม่ให้ตำรวจมองเห็น
แต่สงสัยคาถามันคงใช้ไม่ได้ผล พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยใส่กุญแจมือเต๋าซะเลยจ้า ขามันเสื่อมเหรอ
ก็พูดจะ แบบไม่รู้เรื่องนะครับน่าจะจิตจิตจิตประสาท

นะคะทีนี้เขาบอกว่าสาเหตุมาจากอะไรรู้ไหม
ที่คุ้มคลั่งแน่นอนคุณผู้ชมก็เดากันได้คุณสองคนก็เดากันได้
ยาเสพติดค่ะ แล้วก็ป่วยเป็นโรคจิตประสาทบ่อยมาก ครับ
ทีนี้เนี่ยเจ้าที่ตำรวจเขาก็เลยบอกว่า
ฝากครอบครัวหน่อยได้ไหมคอยดูแลเต๋าหน่อย

ก็เดี๋ยวมันกลัวว่ามันจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
ที่แบบว่ามันไม่สามารถที่จะมาระงับเหตุกันได้ทันนะคะ
อันนี้ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับวัวควายในคอก